จากสุราธานีและพาไปเที่ยวกันต่อที่กระบี่บ้าง

ที่กระบี่เนี่ยเขาพบทั้งบ่อน้ำร้อนแล้วก็บ่อน้ำเย็นอยู่ใกล้เคียงกันนะครับ
โดยบ่อน้ำร้อนอุณหภูมิของน้ำทั้ง สี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ
ก็จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่มีบ่อน้ำมหัศจรรย์สองบ่ออยู่ใกล้กันนะครับ
พาคุณผู้ชมไปดูนะครับเพราะว่านายศรีสุวรรณค้าของเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่
พร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าบ้านแชงเปิงคือผู้ใหญ่แสงพิรมสมใจนึกนะครับ
ที่ตำบลคลองท่อมใต้แล้วก็ชาวบ้านไปพบแหล่งน้ำเย็นและก็น้ำร้อนขนาดใหญ่
อยู่ในขุมเหมืองริมเชิงเขาให้คุณ
นี่แหละครับซึ่งมีภูเขาหินกั้นกลาง
โดยชาวบ้านเขาก็ช่วยกันนะแพ่วถางย่าและต้นไม้ขนาดเล็กออก
เพื่อพัฒนาพื้นที่ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว

บริเวณขุมเหมืองมีการขุดเอาแร่ฟูอรายออกไป
หลังถูกทิ้งร้างก็กลายเป็นบ่อน้ำเย็นขนาดใหญ่
กว้าง ห้าสิบ เมตร ลึก ยี่สิบ เมตร
ส่วนบริเวณใกล้กันอีกด้านหนึ่งนะคุณ
มีความแปลกก็มีลักษณะเดียวกัน

แล้วก็มีลำทานเล็กไหลออกมาจากโพรงถ้ำของภูเขา
ที่กั้นอยู่ระหว่างบ่อน้ำทั้งสองมหัศจรรย์ธรรมชาตินะคุณนะ สำหรับบ่อน้ำแห่ง ค่ะ
นี้เป็นแหล่งน้ำแห่งใหม่ที่มีความน่าสนใจครับ เนื่องจากมีทั้งน้ำร้อนอยู่ฝั่งเขาหนึ่งน้ำเย็นอยู่ฝั่ง
ใช่ไปแช่น้ำน้ำร้อนก่อนไงคุณ
เสร็จแล้วก็ลงไปแช่น้ำเย็นให้ชื่นใจนะครับ
ก็ในน้ำอุณหภูมิประมาณ สี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส

จะร่วมการพัฒนาเป็นสปาเชิงสุขภาพดีนะ
แล้วก็นำไปเสนอเจ้าหน้าที่ให้จัดสรรงบประมาณ
เพื่อพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สร้างรายได้
ให้กับชุมชนในอนาคต
ดีนะฮะมหัศจรรย์ธรรมชาติและความแปลกนะครับค่ะ